จากเรื่องราวรักร้าวใช่ไหมฮะมาดูรักดีกันบ้าง
หล่อสาวธอมคนนี้หอบสินสอดกว่าครึ่งล้าน
ไปสู่ขอผู้หญิงแต่งงานเพราะว่าคบหาดูใจกันมาสามปี
จัดงานวิวาตามประเพณีล้านนานะเจ้าที่จังหวัดเจียงใหม่ครับ
โดยมีญาติพี่น้องและเพื่อนร่วมแสดงความยินดีกันครับข้าง
เรื่องราวความรักดีก็มีให้เห็น เยอะ เออนะฮะ มี เออ
ขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวสาวหล่อนางสาวปรีชยาพรมศรีดา
พร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับพากันไปสู่ขอเจ้าสาว
ก็คือนางสาวสิริญญาพรบุญมีที่บ้านของฝ่ายหญิง
ตำบลหางดงอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เมื่อวานนี้นะท่ามกลางบรรยากาศที่ชื่นมืดเลยนะครับ

สอดแบ่งเป็นเงินสดกว่า ห้าแสนบาท
พร้อมด้วยทองคำน้ำหนักเจ็ดบาท
แล้วก็แหวนเพชรอีกหลายกรัฐนะครับ
จากการสอบถามญาติญาติทราบว่าทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ย
คบหาดูใจกันมานานแล้วสามปีแล้ว
ทะเบียนสมรสกันแล้วที่ประเทศออสเตรเลีย
ทั้งคู่ทำธุรกิจด้านรับทำความสะอาดและขายอาหารอยู่ที่นั่นนะครับ

จัดงานฉลองมงคลสมรสแต่งงานกันที่บ้านของฝ่ายหญิง
พร้อมทั้งเชิญแขกเรือและก็ญาติผู้ใหญ่
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานนะครับ
รวมถึงเพื่อนฝูงก็มาร่วมงานฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็นและกลางคืน

นี่เจ้าบ่าวบอกอะไรฮะ เออข้างในอยู่ไหน

ใช่เขาก็ต้องฝ่าด่านไงเพื่อเข้าไปหาเจ้าสาว
นี่ดูภาพความรักของเขาสิฮะ
สำหรับการจดทะเบียนสมรสระหว่างคนรักร่วมเพศหรือว่าเพศเดียวกันนะครับ
ในประเทศไทยก็แน่นอนกฎหมายเรายังไม่อนุญาต
แต่ที่ผ่านมากลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศก็ได้ต่อสู้เรียกร้อง
และผลักดันให้มีการให้มีกฎหมายรองรับสิทธิ์อย่างร่างพระราชบัญญัติการจดทะเบียนคู่ชีวิต
ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ

เราก็สดชื่นแจ่มใสไปด้วยนะฮะ